ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐยาวไปถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ข่าวหนักก็มีข่าวเบาก็มีข่าวสีสันก็มี

ใช่ค่ะให้จ้องกันหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวดูให้ดีนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูปลาไหล่เผือกค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่นครสวรรค์อุ้ยคนก็แห่กันไปดูคึกคักเลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยนะคะที่วัดศรีอุทุมพรหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยอยู่ที่อำเภอเมือง
เข้าวัดก็ต้องไหว้พระก่อน ใช่เอาไหว้พระ
แล้วค่อยไปดูปลาไหล ถูกต้องเพื่อความเป็นสิริมงคลไง
ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคุณมาดูต่อค่ะ
นี่ชาวบ้านในพื้นที่เขาพากันไปดูปลาไหล่เผือกเห็นไหม ครับ
สีมันแบบเป็นสีแบบขาวเหลืองอ่อนแบบนี้
นี่ไม่ใช่ภาพนิ่งนะแต่ตัวเขานิ่งไม่ยอมไหลไปไหนเลย
ยังไม่ไหว้ไงอยู่ในตู้โชว์หน้าต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
แล้วหลวงพ่อสมศักดิ์ปัญญาธโรเจ้าอาวาสเนี่ยตั้งชื่อเอาไว้แล้วนะ
ชื่อว่าเจ้าลาบมาก
นี่แหละญาติโยมเขาขับรถเอามาถวายตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคม
มาสามวันก่อนหลวงพ่อก็เลยไปตั้งไว้คู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทอง

ทีนี้คำถามก็คือเอ้ารถของชาวบ้านที่เขาเอาปลาไหล่เผือกมาถวายเนี่ย
รถทะเบียนอะไรมีด้วยค่ะคุณผู้ชม
ทะเบียนกไก่ลิงสองหกสี่หกเลขสวยเชียว
น้ำหนักของปลาไหล่เผือกเนี่ย อยู่ที่ประมาณเกือบโลนะประมาณ แปดถึงเก้า ขีด

ไม่ได้ชี้นำนะคุณแต่เห็นเหมือนตัวเลขจริงอยู่ในตู้

เหมือนกับเวลาที่เขาไปดูไอ้นี่ไหมอะดูน้ำตาเทียนลักษณะนั้นหรือเปล่า
อีกภาพหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นตอนที่มันอยู่นิ่งอีกอันหนึ่ง
ถ้าดูดีนะคุณนะแต่ก็ลองไปส่องกันเอง
นี่คุณนั่นน่ะนู้นภาพเลขใต้ตู้คืออะไร?

อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
อาจจะเป็นกระดาษรองกระดาษรองตู้แล้วกระดาษแข็งนะฮะ
นี่แปลว่าดิฉันอ่านข่าวนี้คุณสืบสกุลทำตามที่ดิฉันบอกจริง

จริงจ้องอย่างเดียวเลยนะฮะเอาไปต่อกันที่กระบี่นะครับ
คล้ายกับปลาไหลแต่ว่าอันนี้คงเป็นพ่อปลาแล้วล่ะ

แต่ว่าที่บอกว่าคล้ายเพราะว่ามันเป็นงูจงอางเผือกนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างการกุศลอ่าวลึก
กำลังส่องหางูจงอางที่ชาวบ้าน
แจ้งบอกว่ามันหลบอยู่ใต้เตานึ่งที่เลขที่บ้านเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบหกทับสอง หมู่สอง ตำบลอ่าวลึกใต้
เจ้าหน้าที่ก็ส่องไปมันอยู่ไหนยังไงนะฮะ
นี่คุณเจ้าหน้าที่ส่องจนเจอตัว
ก็ใช้ไม้ใช้เชือกคล้องงูออกมา
ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
จึงสามารถคล้องคอจับงูจงอางตัวนี้ออกมาได้สำเร็จ
พบว่างูจงอางมีขนาดใหญ่และเดี๋ยวให้ดูว่าสีมันเป็นยังไง
ที่บอกเป็นเผือกใช่ไหม ร้องได้แล้ว ค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมา
นี่เขาบอกว่าสีมันเป็นสีเผือกคุณ
ขาว ขาวทั้งตัว
นี่วัดความยาวได้สี่เมตรหนักสิบกิโลกรัมนะครับ
ก็จับใส่กระสอบแล้วฮะนำไปปล่อยคืนสู่ป่าตามธรรมชาติ

เจ้าของบ้านบอกว่าอยู่มาก็อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับ
จะเห็นงูจงอางเผือกครั้งแรกในชีวิต
เชื่อว่าเป็นงูที่มาให้โชคลาภครับ
หลังจากนี้จะนำทะเบียนบ้านไปเสี่ยงโชคดู
เพื่อจะดวงดีด้วย

เมื่อกี้คุณมีคุณมีงูเผือกแล้วใช่ไหมดิฉันมีต้นโพเผือก อ๋อเหรอ
นี่ไงเห็นไหมคะนี่คือของจริงนะคุณผู้ชมค่ะ

ใบแบบนี้เลยอยู่ที่วัดหนองคล้าธรรมารามที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
ซึ่งบางใบนะนะเห็นไหมบางใบก็มีสีชมพู
แล้วก็ปนขาวหน่อยแปลกตามาก
ซึ่งมรรคนายกอย่างนายวิพัฒน์ด้วงวงเนี่ยบอกว่าต้นโพนี้
สูงประมาณ ร้อยห้าสิบ เซนแตกออกมาจากต้น ใหญ่นานกว่าสิบหกปีแล้ว ต้นเกิดจาก พร้อมกันเลยใช่ไหมตา
ส่วนต้นโพต้นใหญ่นี่อายุก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบปีค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยนะที่ตัวนายวิพัฒน์เขาเห็นใบโพงอกมาใหม่มันมีสีขาว
แล้วตัวนายวิพัฒน์เขาก็ฝันฝันเห็นคนแก่ผู้ชายผู้หญิงเลย
ชุดขาวเดินมาหาแล้วบอกกับนายวิพัฒน์ในฝันว่า

เพราะว่าในอดีตชาติเมื่อหนึ่งพันปีก่อน
ต่างก็เคยได้ดูแลกันและกันมา
เขาบอกแบบนี้ทีนี้เขาก็เลยเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ในต้นโพ
แล้วมีชาวบ้านเขาก็มาไหว้ขอโชคขอลาบ
ที่ผ่านมาก็มีสมหวังด้วยเหมือนกันนะคะ ครับ
ทีนี้ปิดท้ายกันหน่อยค่ะที่เชียงใหม่
วัดท่าใหม่อิถามว่ามีอะไรที่เป็นเผือกอีกหรือเปล่า

แต่ว่าวัดนี้เป็นที่รวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ตั้งแต่เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชมาอยู่เชียงใหม่
โชคกับชาวบ้านที่เขามากราบไหว้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นไอ้ไข่ขวัญใจชาวบ้านขนาดแท้แล้ว
แล้วล่าสุดนะชาวบ้านเขาก็มาแก้บน
มีคนเอาดาบล้านนาแบบโบราณมาถวาย

ก็ดูสิคะพอเห็นแบบนี้
มีเอวเสียบดาบก็จะดูหน้าเกรงขาม

ทุกวันเนี่ยนะจะมีคนมาแก้บนไอ้ไข่เพียบเลย

ยิ่งช่วงใกล้วันที่สิบหกใกล้วันที่หนึ่งเนี่ยนะ

แล้วทีนี้ก็ถามว่าวิธีการขอไอ้ไข่ทำยังไง

จะต้องล้วงไข่ในอ่างข้างตัวไอ้ไข่
แล้วบางคนเนี่ยนะคะจะจุดทูปตัวเลข
ก็แล้วแต่เลยว่าจะชอบแบบไหน
นี่บางคนก็จะไปล้วงไข่ที่อยู่ในอ่างเนี่ยนะ
แล้วก็จะที่เปลือกไข่ก็จะเขียนเลขแบบนี้อยู่